คุณผู้ชมครับวิกฤตของโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ต้องยอมรับนะครับว่า
ได้ส่งผลกระทบกับผู้คนหลากหลายกลุ่มหลากหลายอาชีพ
โดยเฉพาะคนหาเช้ากินค่ำบางคนแทบจะไม่มีเงินไม่มีข้าวกินเลยก็มีครับ
แต่ว่าคนกลุ่มหนึ่งเขาเป็นคนขับรถตุ๊กนั่นเองนะครับ
แต่เดิมเนี่ยรับจ้างในการขับรับส่งนักท่องเที่ยวตอนนี้ไม่มีแล้วครับ
พิษของโควิดก็เลยมารับจ้างในการส่งของแทน

อาชีพขับรถสามล้อรับจ้างหรือตุ๊กที่เป็นขวัญใจของชาวต่างชาติ
นิยมใช้บริการ วันนี้ด้วยสถานการณ์ระบาดของโควิด สิบเก้า
ทำให้ไม่มีรายได้อย่างที่เคยส่งผลให้รายได้ลดหายไป
กลุ่มคนขับรถตุ๊กกลุ่มนี้จึงผันจากส่งคนมาส่งของ
ของสมายลิ่งตุ๊กกว่า ห้าสิบ ชีวิต
ก็เห็นว่า ไม่มีรายได้ให้กับสมาชิกในสามล้อในเครือ
ก็เลยหันมาเปิดการรับส่งสินค้า

หางานให้สามล้อมีงานทำมีรายได้
นายสาคอนดีครันคนขับรถสามล้อรับจ้าง
บอกว่ารับส่งของที่ขนาดไม่ใหญ่มาก
ยืนยันรถทุกคันที่รับส่งของผ่านการลงทะเบียนแล้ว
ไม่ต้องกลัวว่าของจะไม่ถึงมือคนรับ
เพราะมีประกันของด้วยของไม่หายแน่นอน
ส่วนมากการขนส่งจะเป็น
เป็นของที่แพ็คสำเร็จเป็นต้นไม้ไม้ประดับ
เป็นกระถางต้นไม้เป็นขากระถางอย่างนี้
ส่งตามหมู่บ้านตามคอนโดต่าง
แล้วแต่ที่ บริษัทจะจัดแจงให้เราว่าไปจุดไหนบ้างแต่ละวันครับ

ซึ่งนี่จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางส่งของแบบใหม่

และยังเป็นอีกหนึ่งโอกาสของคนขับรถสามล้อรับจ้าง
ในการหาเลี้ยงปากท้องในภาวะที่รายได้ลดหายไป

ก็ยังลงพื้นที่ไปแถวสถานีรถไฟหัวลำโพง
พูดคุยกับคนขับรถสามล้อรับจ้าง
ซึ่งหลายคนลงทะเบียนขอรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทจากรัฐบาล

ถือว่าเงินจำนวนนี้มีค่ามากในการดำรงชีวิตแต่ละวัน
เนื่องจากการขับรถรับจ้างเป็นอาชีพที่รายได้ไม่แน่นอน
แม้จะรู้สึกกลัวติดเชื้อโควิด สิบเก้า
แต่ก็มีความจำเป็นต้องออกมาทำมาหากิน พวกเงินห้าพันมันก็หลายอยู่ เพราะเดือนหนึ่งก็พอใส่ไปถึงพอสามถึงสามพัน ครับว่าดีอยู่ครับห้าพันนี่ ถ้าพันได้ก็ดีก็อยู่ ถึงว่าดีใจน้ำได้อยู่ที่ว่ารัฐบาลซอยเนี่ยนี่พออันนี้เขาซอยว่าสามเดือนนี่ก้อนมาสั่น พอเงิน
หานี่มันก็หลายเติบอยู่บุคคลจน
ลงไปแล้วก็เหมือนที่บอกว่าอะไรนะ
ก็ไปตรวจสอบก็ขึ้นเหมือนกับอะไรนะที่เขาบอก

ออกไปถ้าเกิดไปติดอะไรมาแต่ว่าเราก็กลัวเหมือนกัน
แต่เราก็ต้องออกมาเพราะว่าถ้าไม่ออกมาก็ไม่มีกิน
ส่วนความคืบหน้าที่สาวโพสต์เฟซบุ๊ก
ว่าเงิน ห้าพัน บาทแค่เศษเงินบนหลังตู้เย็น

วันนี้เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสภ.ป่าตอง

ได้เชิญตัวนายกฎจพรอายุ ยี่สิบห้า ปี
ชาวจังหวัดร้อยเอ็ดมาสอบสวนแล้ว

ที่สอบถามว่าลงทะเบียนอย่างไรถึงได้เงินเร็ว
และจากการสอบสวนทราบว่านายกฎชพร
เป็นเจ้าของธุรกิจขายเสื้อผ้าที่ป่าตอง
ได้ลงทะเบียนตามโครงการเราไม่ทิ้งกันจริง

สังคมและธุรกิจได้รับผลกระทบไม่มีรายได้
ยืนยันว่าไม่มีเจตนาทำให้รัฐบาลเสียหาย
หลังจากเจ้าหน้าที่สอบสวนเสร็จจึงได้ปล่อยนายกฤชพรไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน